มีคลิปอุบัติเหตุคลิปหนึ่งค่ะจากนครศรีธรรมราชให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
คือเป็นมอเตอร์ไซค์สายตรวจของตำรวจสพชะอวดนะขับอยู่ปรากฏว่ารถกระบะขับตามหลังมา
ชนแบบไม่เบรกเลยค่ะกล้องหน้ารถของกระบะคันที่สวนไป
ซึ่งเป็นรถตำรวจกำลังจะนำตัวผู้ต้องขังไปที่โรงพัก สภเดียวกัน สภเดียวกัน
ชะอวดเหมือนกันค่ะเขาบันทึกภาพไว้ได้

ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาเราเลยเราคนเลยเราคน เลยเราคน ไม่เจ็บมาเลย จะวดแจ้งกู้ภัยวอสิบห้าจะวดแจ้งกู้ภัยวอสิบห้าที่หัวพานฝั่งตะวันตก
ด่วนด่วนด่วนด่วน มี รถชนรถวอดีจอยอของเรา
โอ้โหเนี่ยเป็นจังหวะนะฮะที่ตำรวจมาเห็นเพื่อนตำรวจถูกรถชนพอดี
ต่อหน้าต่อตาชนแบบไม่เบรกแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะกล้องหน้ารถของตำรวจเนี่ยสามารถจับภาพนาทีระทึกที่เกิดขึ้น
ดับตำรวจสพชะอวดสองนายนะคะขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจลงมาจากสะพานอยู่ดีๆค่ะ
รถกระบะตามหลังมาขับพุ่งเสยท้ายมอเตอร์ไซค์ของตำรวจสายตรวจเข้าเต็มเต็ม

ก่อนที่จะลากตำรวจทั้งสองนายไปไกลกว่ายี่สิบห้าเมตรค่ะ

กล้องหน้ารถที่บันทึกภาพได้เนี่ยเป็นรถกระบะของตำรวจสพเดียวกัน
กำลังนำตัวผู้ต้องขังขับกลับไปที่โรงพัก
ขับสวนเลนมาพอดีเห็นเหตุการณ์เพื่อนตำรวจถูกชนกระเด็นต่อหน้าต่อตา
ทำเอาร้องเสียงหลงเลยนะคะตกอกตกใจรีบไปช่วยเพื่อนทันทีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสามโมงบนถนนในเขตเทศบาลชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตำรวจสายตรวจทั้งสองนาย
เบื้องต้นมีหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บคือขาหักคางแตก
ส่วนอีกนายมีบาดแผลแล้วก็แผลถลอกเล็กน้อยนะคะ
กู้ภัยส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลอดภัยทั้งคู่ค่ะ ครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคันที่ไปชนเสยกับรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเนี่ย
มาเร็วแบบไม่เบรกเลยนะ นายหัตถชัยอายุสี่สิบปีนะคะ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนแต่ตอนนั้นให้การวกไปวนมาค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยนำตัวกลับไปที่โรงพักไปตรวจหาสารเสพติด
ปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสี

สีม่วงแม้ว่ารถกระบะเนี่ยจะไม่มีจะไม่ได้มีการเบรกก่อนพุ่งชนตำรวจนะคะ
แต่ว่านายหัทชัยคนขับรถกระบะเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาขับรถชนตำรวจ

เรื่องต้นเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือเรื่องของคดียาเสพติดไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ต้องมีการแจ้งความข้อกล่าวหาเพิ่มเติม